สาว ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อย มาก

ใจเย็น โอ้โหแล้วนี่ใช้ชาที่ปลูกบนยอดเขาพันเมตรไหมคะ

นี่ดูคนชงสิว่ายาวขนาดไหน พี่ป้อง

ของต้นที่ห้าสิบเก้าของยอดอ่อนที่ห้าไหมคะ?
ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเด็ดแน่นอน

โอ้ย เสร็จแล้ว
ถ้าคุณสองคนเรื่องมากนะ

ผมบอกเลยนะแต่ก่อนก่อนจะมาเป็นผู้ประกาศพิธีกร
ผมเดินสายนักเลงมาก่อน

สิบต่อหนึ่งก็เจอมาแล้ว

ใช่ ดูดูสติ๊กเกอร์ซะก่อน ไม่ใช่สติ๊กเกอร์

นไชส์นี่หกร้อยสาขา ไม่ใช่ฮะ

ต้องไปดูกันสักหน่อยแล้วว่าเขาขายน้ำกันยังไง

เป็นธุรกิจที่ขายดีไม่มีตกยุค
โดยเฉพาะเมนูชานมไข่มุก

ที่แข่งขันกันในตลาดที่ค่อนข้างสูง

ขายดิบขายดีก็ต้องมารุชานี่แหละครับ

รสชาติชาที่ถูกใจคนทุกเพศทุกวัย
ทำให้เจ้าแพ็คเกจแมวเหมียวสุดน่ารัก

ใจไปทุกพื้นที่ทั่วไทย

โลโก้เนี่ยครับก็นั่งวาดเองครับ

เรานำเข้าจากไต้หวันนะครับผมคัดเลือกเองนะฮะ

ก็แหล่งผลิตวัตถุดิบทุกอย่างมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ

คุณภาพทุกสาขานะครับรสชาติเดียวกัน
แล้วก็ได้คุณภาพแน่นอนครับผม

ทำให้ธุรกิจมารุชาเติบโตไว

หลายสาขาได้ในเวลาอันรวดเร็ว

สร้างเป็นโรงงานใหญ่โตของตัวเองเลยทีเดียว

อะไรจะขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นโกดังกระจายสินค้าภาคกลางนะครับผม

แล้วก็มีที่กรุงเทพปริมณฑลจะมีอยู่สามที่นะครับผม
มีภาคอีสานอีกหนึ่งที่ครับแล้วก็จะมีภาคใต้อีกหนึ่งที่ครับ
ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยครับที่เราส่งให้กับแฟรนไชส์ซีนะฮะแล้วก็ให้ร้านส่งต่างๆนะครับ
ก็จะมีพวกผงมีแก้วนะครับมีใบชา มีไข่มุก มีท็อปปิ้งต่างๆ และน้ำผลไม้สลับต่างๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เขาส่งออกไปให้กับลูกค้าแฟรนไชส์นะครับผมอันนี้ก็จะไปจากจังหวัดตรังนะฮะนั้นนครศรีนะครับ
แล้วก็จะมีอุดร มีโคราชนะครับผม แล้วนี่ก็จะไปชัยภูมินะฮะ นี่จะไปแพร่ครับ นี่ก็จะไปลำปางครับผม
ก็คือของเราสินค้าของเราเนี่ยส่งไปทั่วประเทศเลยครับ
ด้วยความสำเร็จที่ก้าวกระโดดนี้สร้างรายได้ทำให้คุณออฟสามารถจับเงินล้านได้ภายใน หก เดือนที่เปิดตัว
แต่กว่าจะเป็นมารุชาที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายเลย
ใครอยากเป็นเศรษฐีต้องตั้งใจติดตามเรื่องราวของคุณอ๊อฟให้ดีเพราะดูก่อนรวยก่อนแน่นอนครับ
เอาละครับชิมกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ
จากนี้เรามาพูดคุยดีกว่านะครับกับคุณอ๊อฟนะครับ
ก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจในวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี
ที่มีแฟนชายกว่า เจ็ดร้อย สาขา
เขาทำได้ยังไงเดี๋ยวไปคุยกันครับ
เข้าเรื่องเลยนะคะ ด้วยท่าทางบุคลิกและรอยสักแบบนี้
ขนาดพี่รปภเข้ามายังทักเลยใช่ไหมคะ?

ครับใช่ครับ ผม บอกว่าผมเจ้าของรถเองครับ คุณอ๊อฟว่า ไง

โอ้ เรียกว่า นี่แหละ คนเราอย่าไปดูแค่ภายนอก
ใช่ มันดูเห็นภายในงั้นคุณอ๊อฟถอดเสื้อเลยครับ
เพิ่งใส่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น

ธุรกิจหรือไงกว่าจะฝ่าฟันมาได้มันมีอะไรบ้างคะ?
ช่วงแรกๆครับช่วงแรกตอนที่เขาอยู่ในเมืองใหม่ๆเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินครับเดินสมัครงาน
แล้วก็เห็นป้ายปิดติดรับสมัครงานอะไรอย่างนี้
รับตั้งแต่วุฒิมสามวุฒิปวชอะไรขึ้นไป
โปรตีนไปเฮ้ยเรามันมีแค่ปหกเอง
ผมก็เดินไปตามซอยแล้วผมก็นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งครับ

ละครชีวิตของพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะครับเดินไปแล้วก็แบบสมัครงานไม่ได้
ก็เลยมีแรงผลักดันในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย

วันหนึ่งฉันจะรวยให้ได้ลำบากมากขนาดไหนคะ

ผมจะไปยืนรออยู่ตรงไอ้ตรงถังขยะครับ
เขากินไม่หมดเขาจะเหลือนะครับเขาจะมาทิ้งตรงนั้น
ผมก็จะไปขอ เขาผมจะขอเขากิน อืม
ใช่ครับใช่ครับผมก็จะไปขอเขากิน ใช่ อิ่มแล้ว

เขากินเสร็จแล้วเขาก็เขาโยนทิ้งอะไรอย่างนี้ครับ

ผมอยากกินแต่ผมไม่กล้าไปขอหรอกผมอายเขา

แล้วผมก็รอเขากลับบ้านผมก็ไปล้างน้ำ

แต่ผมเห็นขาวๆมันคืออะไรอะไรเงี้ย อืม
พอพอพอโตมารู้ว่านั่นคือสาลี่

พอโตขึ้นมาเราจะไม่เป็นอย่างนั้นอีก

คือต้องบอกว่าทางบ้านผมเนี่ยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามากกว่า

แม่เราก็ตีสามตีสี่ก็ยังนั่งขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย

อยากให้เขามีชีวิตที่ดี อยากให้เขามีความสุขใช่ครับ

นึกแล้วอ๋อมันมีความสุขที่สุดกับแบบนี้ มันมีความทุกข์ที่สุดกับแบบนี้ มันมัน ที่สุดแล้วมันก็คือมันอยู่อยู่แค่นี้ทาง บ้านก็ไม่ได้มีเงินที่จะส่งเราเรียน เฮ้ย เฮ้ยเขาคิดได้เร็วค่ะ

ต้องเลิกเรียน แต่ตอนนั้นยังอยากเรียนนะครับผมเป็นคนที่อยากเรียน อา ครับอืมค่ะ
เราเรียนน้อยต้นทุนในชีวิตก็น้อย

อย่างอย่างแรกเลยก็คือผมมีคนเป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย

ต้นทุนอะไรความรู้อะไรที่มันไม่ไม่แพงผมซื้อหนังสือมาอ่าน
ซื้อหนังสือมาอ่าน ผมอ่านหนังสือผมอ่านหนังสือเยอะเพราะ

ไปจ่ายตลาดเนี่ยผมผมก็ฟังฟังในยูทูปอะครับ

มันฟังแล้วมันเป็นแรงดึงดูดมหาศาลเลยครับ
สิ่งที่ฟังคือแปลว่าธุรกิจประวัติธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
กระทั่งส่วนหลักก็เป็นความคิดมากกว่าความคิด
ทัศนคติ นะครับ สำคัญ ค่ะ นี่ ค่ะ นี่คือหนังสือ ทั้งหมด ที่คุณอ๊อฟ อ่ อืม ใช่ ค่ะ โอ้โ ฮ อ่านี่อันนี้เป็น
เป็นส่วนน้อยครับ ส่วนน้อยมาก ที่เอามาส่วนน้อยนะคะ

ถ้าไปที่บริษัทผมเนี่ยผมก็จะเอาข้อความพวกนี้ไปไว้ในห้องทำงานผม
คือในห้องทำงานจะมีประโยคเด็ดจากหนังสือที่เราชื่นชอบ

มันฟังแล้วมันก็มันฉุดคิดนะครับ
มันฉุดคิดปุ๊บเราต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างนี้

ที่เหลือมันก็คือคือแรงผลักดันของเรานะครับ

อยากรู้จังเลยไอ้โค้ดนั้นไอ้คำนั้น
คีย์เวิร์ดคำนั้นมันเขียนว่าอะไร

เยอะนะฮะแต่ก็จะมีที่ที่ผมจะก็คือเอ่อ
ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครับ

ขายลูกชิ้นขายส้มตำ

แล้วมันประสบความสำเร็จอะไรยังไงบ้าง

สุดท้ายมาพบรักกับชาได้ยังไง

คือย้อนกลับไปนะผมทำหมูจุ่มตอนนั้นนะฮะ

น้ำนั้นมันทำง่ายลงทุนก็น้อยกำไรก็ดี
ผมก็เลยมีไปยืมเงินเข้ามาสองหมื่นบาท

ใช่ครับตอนนั้นน่ะหมูจุ่มมันเริ่มไปไม่ไหวเลยครับ อ๋อ

ผมก็เอาไปให้คนรู้จักกันนะครับ
ให้พี่ผมอะไปทำเคาน์เตอร์มาอะไรเงี้ยครับ

แล้วก็โลโก้อะไรเราเราก็วาดขึ้นมาเองผม

ใช่ครับคือผมมาเลี้ยงแมวชอบชอบเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยฮะก็

รักและคน ที่มันให้เป็นเป็นกิมมิคที่คนมันจดจำได้ง่ายครับ ค่ะ อืม
ผมก็วาดวาดเองเลยวาดเองปุ๊บสุดท้ายแล้วโอเค
ผมก็ไปให้ร้านเขาทำเป็นแบบสำเร็จมา
แล้วก็ได้ มาผมก็มาแปะที่ที่หน้าร้าน ค่ะ

แล้ว สิบเก้า บาทอีก ทำไมต้องราคา สิบเก้า บาทอะ มันถูกมาก ใช่ครับเออ ค่ะ
ผมเคยขายน้ำเอ้ยมันมันต้นต้นทุนมันถูกอะครับ

ผมก็เลยทำขาย สิบเก้า บาทดีกว่า ราคานี่ก็สำคัญ
บางทีไอ้ร้านข้างผมเนี่ยขายยี่สิบบาทแถมไข่มุก
ก็อาจจะมาเลือกมาซื้อร้านผมเพราะเขาเห็นแค่ตัวเลขอะครับ
ได้มาหมดแล้วเราได้ร้านพร้อมจะตั้งแล้ว
โก้เราก็จัดการเรียบร้อยราคาเราก็กำหนดเอาไว้

แล้วก็ลองผิดลองถูกหลักๆก็ลองผิดลองถูกแล้วพรุ่งนี้ขายโอ้โ ฮ

ยังไม่ลงอีกเหรอ จะสามสี่เดือนกว่าจะลงตัวครับ
เดี๋ยวคุณทำคุณทำเททิ้งมากี่แก้วแล้ว
เยอะครับเยอะ ครับ เอ่อเกินครับ คือจริงเป็นพันไหม นี่ คนเรา เกิน

แก้วก็อัดไปอยู่กับลูกค้าแหละครับเขาก็ซื้อไปอะครับ ใช่ใช่ครับ ขายไปด้วยใช่ ตอนนั้นเราไม่มีทุนที่จะ มาเสียแล้วไงครับ มันต้อง ทำมาแล้วมันต้องขายให้เขา ทานแล้วครับ ค่ะ ลองผิดทางบ้าง คือเหมือน ลองผิดลอง ถูกไป เรื่อยๆค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ เรากับลูกค้าเลย คือช่วงนั้นขายไปด้วย ขายไปด้วย ปรับปรุงไปเรื่อย ๆ ครับ แต่ อยากรู้ฟีลอะวันที่คุณ
ขายวันแรกอะ เออ เออเป็นยังไง คิดในใจว่าวันละยี่สิบแก้วได้แก้วละสิบเก้าบาทได้พันกว่าบาทอะไรเงี้ย
ก็พอจะมาจ่ายค่าเช่าห้องได้ นะฮะกำไรมัน ห้าสิบ อืม
ไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่กำไรกำไรมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาบอกว่าจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียล
หลังจากนั้นเป็นกระแสเลยคนมาต่อ

สาขา แต่กว่าจะเจ็ดร้อยสาขา
แล้ววันนั้นมองย้อนกลับไปเงินสองหมื่นบาทที่ยืมญาติมา

เมื่อก่อนเนี่ยทำขายของนายช่างจากกำไรละสามร้อย
ผมก็จะแบบว่าเฮ้ยมันไม่พออยากได้วันละห้าร้อย

แสดงว่าตรงนี้ทำเนี่ยมันต้องเจอ keyword สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของเราครับ
พอมีคนมาถามว่าเอ่อขายแฟรนไชส์ไหมขายสูตรไหมอะไรเงี้ย
เปิดเพิ่มไหมผมก็เลยมานั่งคิดแล้วเอ๊ะอะไรคือแฟรนไชส์
ก็ไปศึกษาดูเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
พร้อมแล้วสดก็คงที่แล้วอะไรอย่างนี้แหล่งวัตถุดิบก็มีแล้ว

เพราะแฟรนไชส์เนี่ยทำให้คุณอ๊อฟมีรายได้บอกว่ามีช่วงหนึ่งแปดล้านในหนึ่งเดือน
ก็ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบว่าคนก็อยากได้อาชีพนะครับ

มันมีแบรนด์มันมีชื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ครับ
ตรงนั้นนะครับคนก็มาซื้อแฟรนไชส์เราเยอะ

ก็เลยกดไปสักหนึ่งเดือนกดไปแปดล้าน

คุณอ๊อฟคิดว่าจุดเด่นอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจ

ชาติที่มันถูกปากกับกลุ่มลูกค้าของผมนะฮะ
ใช่คือแต่ก่อนนะเราเป็นพ่อค้าไงเราค่ะ
พ่อค้ากับธุรกิจมันแตกต่างกันมากมาก

ทำอะไรอย่างหนึ่งถึงมันต้องนึกถึงมันต้องนึกถึงลูกค้าก่อนเลย

ลองออกจากการเป็นมุมของพ่อค้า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

ก็ผมเป็นคนที่วิ่งเข้าหาโอกาสนะครับ

เขาคิดกันแบบนี้เขาคิดแบบนี้เขาไม่ได้คิดกันแบบเราเขาคิดกันแบบนี้ นะครับ อ่า

เพราะว่ามีถึงประมาณสักเจ็ดร้อยสาขาได้

แล้วเห็นบอกว่าไม่ได้อยู่เฉพาะในประเทศ ใช่ไหมคะ?

ครับใช่ครับก็จะมีกัมพูชาพม่าลาวอะไรที่ติดต่อเราไป อะไรเงี้ยครับ คุณไปขายที่ไหน อาอ มแล้วเขาติดื ต่อคนไทยมาติดต่อหรือว่าเขามาตรงเลยฮะ บางคนก็นัดผมมาคุยบางคนผมก็บิน
ผมก็ข้ามไปหาเขานะครับ ใช่ครับ อ๋อ โอ้ ครับ ยตอนนี้คือเปิด เอ อี ซี อย่างแท้จริง ใช่
มันต้องโตแล้วแหละ ผมก็ใช้กลยุทธ์แหละผมใช้กลยุทธ์กลยุทธ์ป่าล้อมเมือง ใช่ครับ ผมผมก็นั่งคิดเองเลยผม วางแผนเองเลยแต่ผมว่าทุกครั้งเนี่ย อืม ครับ อืม ป่าล้อม เมือง ค่ะ
เวลาผมเข้ากรุงเทพเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองเราตัวเราเล็กมากเลย เราไปเจอแบรนด์ใหญ่ๆรูปแบบโอ้โหร้านใน อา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

ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความล้มเหลวที่ผ่านมาครับ อืม ครับ คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดไว้ว่า ทุกปัญหามันมันมีราคาของมัน ครับ ถ้าเราอยากยิ่งยิ่งผมตั้งเป้าหมายไว้ไว้ไว้ใหญ่โตเลยนะครับ ซึ่งซึ่งปัญหาเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ตามอยู่แล้วครับ นะครับ เวลาผมเจอปัญหา ผมก็จะมองเป้าหมาย ผมต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ล้มเหลวหรืออะไร ครับ อืม
ครับก็ผมต้องรีบลุกให้เร็วลุกปุ๊บหันกลับไปมองแล้วเรียนรู้กับมัน ความสำเร็จของคุณอ๊อฟในวันนี้ทำให้คุณแม่กับคุณยายภูมิใจในตัวคุณมากขนาด ไหนอยากรู้ไหมคะไปฟังกันเลยค่ะ ครับ ครับ
ก็ดีใจกับหลานภูมิใจกับหลาน
เพราะว่าหลานตั้งตัวได้ไว

อบเอ้ยขอให้ร่ำให้รวยทำมาค้าขึ้นเด้

ให้รวยๆเป็น สามพัน สี่พันล้านให้เลี้ยงย่า
กระทั่งย่าหมดชีวิตนะออฟเอ้ย
ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้
วันนั้นจู่เขาก็ดึงมือแม่เข้าไปในห้อง
เอาเงินออกมาจากถุงกระดาษมาให้แม่

แม่ก็บอกโอ้ดีเนาะขายได้ขนาดนี้ก็

ที่ลูกมีเงินขายได้เงินขนาดนี้

ตั้งแต่แม่จนอายุขนาดนี้

เขาก็อยู่กับย่าอยู่กับอาอะไรอย่างนี้
เขาก็เหมือนจะไปโรงเรียนบ้าง

ไปหาติดดมกาวดมอะไรอย่างนี้
เขาก็เจอแบบสิ่งที่แบบไม่ดีอะ

คิดว่าเขาจะมาได้ประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เรียนความรู้
เขาก็น้อยอะไรเรียนแค่ปหก

ก็ภูมิใจเขามาก
เหมือนแม่กับออฟไม่ค่อยได้แสดงความรักต่อกัน

แต่ใจของเรา รักเขาตลอด

เขาก็ไม่ทอดทิ้งเขาดูแลตลอด

กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณได้ไหม

ผมเป็นรถใครมาครับ คือบางคน

คุณทำธุรกิจเป็นล้านล้านอย่างนี้ได้

ใช่เขาบอกว่า ร้อยห้าสิบ ล้านแล้วปีนี้

ปีนี้ ร้อยห้าสิบ ล้านเลย ผมจะเอาร้อยห้า

อันนี้ ถ่อมตัวนะ ร้อย ห้าสิบ ยังถ่อม ตัวนะ แล้วเบาๆ แล้ว ร้อยห้าสิบล้านแปล ว่าเรายังสามารถเปิดขายแฟรนไช

สร้างอาชีพหรืออยากมีอาชีพในช่วงที่แบบ
สถานการณ์ไม่ค่อยดีหรือว่า ตกงานได้อืม

ที่เขาอาจจะมาร่วมธุรกิจกับเรา หรือเขาจะมาจ่ายเงินให้กับเราเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมทำสิ่งในสิ่งที่โลกต้องการทำสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ เขาก็จะมาซื้อของของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ทั้งทั้งความสุข และได้ทั้งทรัพย์ คือเราก็อืมครับอืม อืมอืมอืมอ๋ออืม
อยู่ได้นะครับแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ด้วย ทั้งหมดก็คือขึ้นอยู่กับความสุขแหละถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีต้นทุนสูง
หรือบางคนอาจจะบอกว่าตัวฉันเนี่ยติดลบเลยก็ตาม
แต่ถ้าทุกคนเองมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ
แบบที่คุณอ๊อฟเป็นแล้วก็ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบ
คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จแบบคุณอ๊อฟได้นะคะ
เขาบอกว่าจริงอยู่ว่าการศึกษานะคะเป็นใบเบิกทาง
แต่ว่าความพลังคิดบวก ความขยันก็จะนำสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ
เนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยนะว่าเรื่องของความล้มเหลวอย่าไปจมปักอยู่กับมัน
ล้มเหลวได้ฮะแต่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็สู้อย่าท้อนั่นเองนะฮะ
และนี่นะครับคือเศรษฐีป้ายแดงคนแรกของรายการเราเลยนะครับ

เริ่มมาจากชีวิตที่ติดลบ การศึกษาเพียงแค่ชั้นป .ครับ หก นะครับ
จนวันนี้นะครับคุณอ๊อฟนะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะ
กว่า เจ็ดร้อย สาขาด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปี
วันนี้ต้องขอบคุณคุณออฟมากนะครับที่ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการของเรานะครับ

ไม่แน่นะครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ

เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาดีๆ สี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ดูก่อน รวยก่อน วันนี้หมดเวลาต้องลากันไปแล้ว